คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้จะเรียกว่าอะไรดี
พ่อค้าแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถ้าติดป้ายแบบนี้หัวใสหัวหมอเหรอ
หรือว่ายังไง ติดป้ายไว้หน้าแผงแบบนี้
บอกว่าอ่านก่อนซื้อ สลากเนี่ยก็ยังขายใบละแปดสิบบาทนั่นแหละ ค่ะ
แต่มีการบวกค่าบริการ ยี่สิบ บาทต่อใบ
ทั้งหมดแล้วเท่ากับ หนึ่งร้อย บาท ขาย หนึ่งร้อย บาทต่อใบจ้า
ดิฉันอยากรู้ค่าบริการนะคุณสืบสกุล
ริการอะไรนะบอกเลขที่น่าจะถูก
แล้วถ้าเกิดเราบอกว่าไม่ต้องเลยล่ะไปถึงที่แผงฉันหยิบเอง

เอออ้าวแต่นี่แหละกลายเป็นประเด็น

แผงขายสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วเขียนข้อความแบบนี้
โอ้โหคุณว่าจะโดนคอมเมนต์แบบไหน
คอมเมนต์เข้าไปตำหนิติเตียนเละเลยนะฮะ
ทีนี้ครับเราก็ไปพูดคุยกับทางด้าน
ของผู้มนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
พอซึ่งเป็นพันธ์ตำรวจเอกบุญส่งจันทีศรี
พอบอกว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อันนี้ไม่ใช่ค่าบริการแล้วมันจะมีค่าบริการอะไร
เออมันน่าจะเป็นแบบนี้นะฮะ
รูปแบบของการขายเกินราคาที่ผิดกฎหมายนั่นแหละ
ถ้าถามพ่อค้าแม่ค้าที่ติดป้ายไว้แบบนั้น
ว่าคุณคิดเงินยี่สิบบาทเป็นค่าบริการอะไร

ถ้าคุณตอบมาให้ได้มันคือการทำผิดกฎหมาย
เป็นรูปแบบของการขายเกินราคามีความผิด
ซึ่งผู้ซื้อก็สามารถไปแจ้งความดำเนินคดีได้นะครับ
ตอนนี้นะฮะทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เขาก็พยายามที่จะเข้มข้นในการตรวจสอบ
เรื่องของการจำหน่ายสลากเกินราคา แปดสิบ บาทที่กฎหมายกำหนด
แล้วก็มีการเปิดให้ประชาชนแจ้งเบาะแส
หากพบการขายสลากเกินราคา
ผู้นำแจ้งจับจนคดีสิ้นสุดนะต้องบอกแบบนี้
จับได้และคดีสิ้นสุดจะได้รับเงินรางวัลคดีละ หนึ่งพัน บาท
ทำให้ปีหกสามที่ผ่านมามีผู้แจ้งเบาะแส
แล้วก็สำนักงานสลากได้จัดสรรเงินรางวัลนำจับไปแล้วกว่า แปด ล้านบาทนะคุณ
แสดงว่าสำนักงานสลากเขาก็เข้มในการตรวจสอบ
แล้วก็ให้มีประชาชนแจ้งเบาะแสเป็นหูเป็นตาให้
แต่ทีนี้เขาก็บอกว่าทีนี้มันก็มีผู้ค้าสลากหัวใสหัวหมอแบบนี้
ก็เลยเปลี่ยนวิธีการในการที่จะหลบเลี่ยงกฎหมาย
แล้วก็ช่วงนี้คือเขาปรับผู้ค้าที่ขายแพง
มีการปรับเพิ่มค่าปรับด้วยใช่ไหมเป็นหนึ่งหมื่นบาท
แล้วทีนี้เขาก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่า
ที่ทำให้พ่อค้าแม่ค้าสลากใช้วิธีการแบบนี้

คือขายแปดสิบจริงแต่บวกอีกยี่สิบเป็นค่าบริการ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเข้าไปดู
ว่าถ้าผิดกฎหมายจริงแน่นอนตัดสิทธิ์ของคุณทันที